ปิดท้ายช่วงนี้นะคะเราจะพาไปที่ชุมชนวัดหลีจังหวัดพยาว
ไปดูกันว่าชุมชนเขามีความกังวลเรื่องของการทำนาแบบเก่าจะหายไป
ก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันค่ะทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านการทำนา
ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย
นี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านการทำนาค่ะอยู่ภายในวัดลีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
ซึ่งพระวิมลยานมุนีหรือครูบาบุญชื่น รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาและเจ้าอาวาสวัดลีก็บอกว่า
ทางวัดและชุมชนต่างรอบวัดได้ร่วมกันสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการทำนาของชาวบ้านล้านนาแบบดั้งเดิมนะคะ
โดยจะจำลองบรรยากาศพร้อมกับนำเครื่องใช้ทั้งหมดในการทำนา
เอามาไว้ให้ชมเลยล่ะค่ะ ก็เพื่อว่าสมัยก่อนเนี่ยโบราณเป็นใจกันแบบนี้หมดมันเป็น เหมือนสมัยปัจจุบัน ปัจจุบันนี่ก็ พูดซิว่าจะใช้เครื่องเทคโนโลยีเข้ามาประกอบเพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปทีละ
ถ้าพวกเราประจำร้องมันไว้วันหน้าก็รุ่นหลัง
เช่นลูกหลานเป็นต้นมันก็จะบหัน
ว่าล้อหรือเกวียนนี่เป็นจะได
มองตำข้าวนี่เป็นจะใด เขาก็จะบ่ฮู้
ก็เลยญาติโยมเขาจำลองขึ้นมาไว้เพื่อให้เราได้ศึกษาหา
ส่วนทางด้านนายห่วงเสมอเชื้อ
ชาวบ้านชุมชนวัดลีหนึ่งในผู้ร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านการทำนา
บอกว่าชาวบ้านร่วมใจกันนำอุปกรณ์การทำนาแบบโบราณ
มาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีทั้งคันไถคราดแอลไม้นวดคร่าว
ครกมองก็คือมีครบอะนะคะ
หวังว่าจะให้ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การทำนาแบบพื้นบ้านของชาวเหนือมาตั้งแต่โบราณกาลฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ มีการเตรียม
ควายปลูกเข้าเข้าตกรวงตกนออย่างเรียบร้อยแล้ว เขาจะต้องเกี่ยวเขาก็ต้องใจเหลา หาบเข้า เอาไว้ของเป็นที่เพื่อเขาจะได้ตีเข้า หรือว่านวดเข้า
สำหรับวัดลีแห่งนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์
เวียงพยาวนะคะ
ซึ่งจัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะวัตถุอีกหลายหมื่นชิ้น
รวมถึงต้นแบบพระพุทธรูปหินทรายอันเก่าแก่อายุร่วมพันปีค่ะ
กลายเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติด้วย
และที่สำคัญเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนและประชาชนทั่วไป

อนุรักษ์กันสืบสานให้ของดีๆแบบนี้เนี่ยอยู่ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันด้วย